ท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียร
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย
ประกอบการอภิปรายซึ่งได้ขออนุญาตท่านประธาน

เจ้าหน้าที่พร้อมยังครับ ท่านประธานครับวันนี้เนี่ยผมจะอภิปรายเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวมูลค่าสี่แสนล้านนะครับบอกว่า ทำไมนะครับ ถึงบอกรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยมีมูลค่าสี่แสนล้านเพราะว่าเป็นการต่อขยายสัมปทานเนี่ย สี่สิบปีนะครับผมคิดปีละหมื่นล้านนะครับท่านประธานครับสี่สิบปีก็สี่แสนล้านซึ่งเป็นตัวเลขเนี่ย
ที่เป็นไปได้แล้วก็มีสถิติมาจากกระทรวงคมนาคม
บอกประยุทธ์ทิ้งทวนรถไฟฟ้าสี่แสนล้านเอื้อเจ้าสัว
จะพารัฐบาลพังพาลำตีติดคุกทั้งคอลโมครับ

ท่านประธานครับผมขออนุญาตปูพื้นครับท่านประธานฮะ
ท่านประธานดูตรงไข่แดงครับท่านประธานฮะ
เป็นรถไฟฟ้าสายที่ดีที่สุดของประเทศไทยฮะ
ตั้งแต่หมอชิดนะครับมาสะพานตากศิลป์
ตั้งแต่สนามกีฬาไปถึงอ่อนนุษย์
เป็นรถไฟฟ้าสายที่ผ่านย่านธุรกิจย่านที่อยู่อาศัยนะครับ
ที่ดีที่สุดของประเทศไทยแล้วก็เป็นย่านที่สำคัญที่สุดครับ
ท่านประธานครับมันยังมีส่วนต่อขยายครับท่านประธานนะ
เรียกว่าส่วนต่อขยายที่หนึ่ง ก็คือจากอ่อนนุชไปแบริ่ง
แล้วก็จากสะพานตากศิลป์นะครับไปบางว่า
และท่านประธานครับ ตัวที่กำลังเป็นปัญหานะครับ
คอลโลมอในขณะเนี้ยนะครับ ก็คือส่วนต่อขยายที่สองนะครับ
ก็คือเขียวเหนือกับเขียวใต้ เขียวเหนือก็คือหมอชิดไปคูคต
เขียวใต้นะครับก็คือจากสถานีแบริ่งไปเคหะบางปูสมุทรปราการครับ
ถัดไปเลยครับ รถไฟฟ้านะครับไอตัวที่เป็นไข่แดงเนี่ยท่านประธานฮะ
แล้วก็เป็น ผลประโยชน์นะครับอันมหาศาลเนี่ยนะครับที่บอกว่ามูลค่าสี่แสนล้านเนี่ยนะครับ
แล้วก็ทำให้เป็นปัญหาในรัฐบาลในขณะนี้
เริ่มสัญญาครับท่านประธาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และจะไปสิ้นสุด สามสิบ ปีในปี สองพัน
ปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าท่านประธานครับเหลือเวลาอีกเจ็ดปีนะครับ
สัญญายังไม่ได้หมดเลยนะครับและทำไมจะต้องเร่งรีบรีบร้อนนะครับ
ที่จะมาต่อสัญญาสัมประธานเนี่ยก็เพราะผลประโยชน์ครับท่านประธานฮะ
ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ ท่านประธานครับ ที่ผมเรียนท่านประธาน
ว่ามันมีส่วนต่อขยายที่หนึ่งนะครับ จากอ่อนนุชไปแบริ่งจากตากสินไปบางหว้าเนี่ย
ท่านประธานครับ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย นะครับ
สมัยผู้ว่าสุขุมพันธ์
ก็จะไปสิ้นสุดนะครับสามสิบปีเนี่ย

ในข้อเท็จจริงในความเป็นจริงมันไม่ใช่ครับท่านประธาน
ครับไอ้ไข่แดงเนี่ยนะครับสมัยผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ย
ไปจ้างเขาวิ่งรถนะครับจากปีเจ็ดสองเนี่ยไปถึงปีแปดห้าแล้วครับสองพันห้าร้อยแปดสิบห้า
ที่บอกว่ามันผิดกฎหมายนี่แหละครับท่านประธานฮะ
ท่านประธานฟังต่อนะครับผิดยังไงครับ
ท่านประธานครับขอสไลด์ถัดไปครับสไลด์ที่ห้าเลยครับ
ท่านประธานครับตอนนี้ท่านประธานจะเห็นนะครับว่า
ไข่แดง ไอ้ส่วนต่อขยายที่หนึ่งนะครับเขียวอ่อนเนี่ย

ต่อมาครับก็จะมีส่วนต่อขยายเขียวเหนือกับเขียวใต้
ท่านประธานฮะเริ่มปีสองพัน

แล้วตรงนี้ท่านประธานฟังผมให้ดีนะครับ
ที่มันทำให้เกิดหนี้มา สามหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ซึ่งเป็นหนี้ที่ไม่มีกฎหมายไปรองรับ
เป็นหนี้ที่ผิดกฎหมายครับต่อเลยครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับเรื่องที่ผมเรียนท่านประธานมาทั้งหมดเนี่ย
เป็นเรื่องในอดีตนะครับ ตอนนี้เนี่ยปปชนะครับกำลังสอบสวนอยู่
ทั้งหมดเจ็ดประเด็นนะครับ นี่มาจากสำนักข่าวอิสรา ยี่สิบสาม พฤศจิกาหกสี่

ท่านประธานครับ การดำเนินการในอดีตเนี่ย มันผิดกฎหมาย
แล้วอยู่ในระหว่างที่ปปชเนี่ย กำลังสอบสวน
นี่ท่านประธานฟังนะครับผมย้ำครับว่าทำไมนะครับกระทรวงคมนาคมเนี่ย
เขาถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องที่มันผิดกฎหมายนะครับ
ผิดยังไงครับท่านประธานเรื่องในอดีตนะครับ

โดยไม่มีการประมูลครับหนีพรบร่วมทุนไอ้วิ่งรถส่วนต่อขยาย
นะครับ สองครับ
สัมประธานหลักไข่แดงเนี่ย ที่มันจะสิ้นสุดปีเจ็ดสอง
แต่วันนี้ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ใช่แล้วครับ มันเป็นปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า แล้ว แล้วเอาอำนาจอะไรครับที่ไป ให้เขาวิ่งไปถึงปี แปดห้า
มีกฎหมายอะไรรองรับครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ

พรบร่วมทุน แต่ไอ้รถส่วนต่อขยายเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่พรบร่วมทุนเป็นการจ้างวิ่งรถ

มันผิดชัดเจนครับรถขบวนเดียวกัน
ตอนอยู่ในไข่แดงบอกว่าอยู่ในพรบร่วมทุน
พอวิ่งออกนอกไข่แดงบอกว่าไม่อยู่ในพรบร่วมทุน
ตรงนี้เนี่ยครับปปชเขากำลังสอบสวนอยู่ ถัดไปเลยครับ
ท่านประธานครับ สัญญาครับ ในมือผมเนี่ยครับท่านประธานฮะ ข้อยี่สิบ
ครับ ข้อ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง เขาบอกว่า หากกทมเนี่ยจะขยายสายทาง
แต่ท่านประธานครับ กทมเนี่ยกลับไม่ให้มีการ เสนอราคาเลยครับ

ทำสัญญาครับ โดยไม่มีมติคอลโลมอรองรับ
ขณะที่ทรัพย์สินยังเป็นของรฟม.
กรุงเทพธนาคมเนี่ยนะครับท่านประธานฮะไอ้ส่วนต่อขยายเขียวเหนือกับเขียวใต้เนี่ย

วันนี้เนี่ยไอ้ส่วนต่อขยายเขียวเหนือเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่สถานีหมอชิดไปถึงคูคศเนี่ย
ยังเป็นสมบัติของกระทรวงคมนาคมครับ
ยังไม่ได้จ่ายหนี้ให้กับกระทรวงคมนาคมหกหมื่นล้าน
แล้วอยู่อยู่ท่านประธานครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ย

ทั้งที่คุณไม่ได้เป็นเจ้าของเลยกระทรวงมหาดไทย
ตรงนี้เนี่ยครับมันผิดกฎหมายครับ
กระทรวงคมนาคมเขาถึงมีความเห็นนะครับ
ไม่ให้ต่อขยายสัมประธานนี่นะครับ

การกระทำที่ผิดกฎหมายของ นี่แหละครับรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย
พระรามประยุทธ์เนี่ยผิดยังไงปัจจุบันเนี่ยครับ
หนึ่งครับท่านประธานฮะ ขยายสัมปทานรถไฟฟ้าเนี่ย
สายสีเขียวล่วงหน้าไปสามสิบเจ็ดปีข้ามศตวรรษไปถึงปี
ท่านประธานครับปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สามสิบเจ็ดปีล่วงหน้าครับ
อ้างอะไรครับ อ้างคำสั่งคสชที่สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
กรุณาโค้ดมาด้วยครับ เป็นใบเบิกทางครับ
ในการกระทำความผิด แล้วก็เป็น
อนของพระรามประยุทธ์นี่แหละครับเนี่ย ที่จะเคลียร์ความผิดล้างมลทินในอดีต
แล้วก็ทำทุกอย่างให้มันถูกกฎหมายอ้างกระดาษแผ่นใดเดียวเนี่ยนะครับ
คือคำสั่งม สี่สิบสี่ครับ ยกเว้นกฎหมายเอื้อประโยชน์ผูกขาดตัดตอน
ให้เอกชนรายเดียวโดยไม่มีการแข่งขันครับ แล้วท่านประธานครับ
ไอ้ที่สำคัญอะไรครับท่านประธานฮะ จัดฉากสร้างหนี้
สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านขึ้นมา โดยให้ประชาชนเนี่ย
นั่งฟรีตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมา แล้วก็บอกว่าเป็นหนี้
จะทำยังไงครับ ขอสไลด์ หน้าที่สิบครับ
ท่านประธานเห็นไหมครับ สามสิบเจ็ด ปีล่วงหน้า ข้ามศตวรรษไปถึง สองหกศูนย์สอง ครับ
เหตุผลครับบอกว่าเป็นหนี้อยู่สามหมื่นเจ็ดพันล้าน
ที่เป็นหนี้เนี่ยไม่มีกฎหมายรองรับครับ
แล้วเอาที่ไหนมาคิดครับท่านประธานครับเดี๋ยวผมจะชี้ท่านประธานดูต่อไปครับ
ขอสไลด์ถัดไปเลยครับ เนี่ยท่านประธานครับเต็มเต็มเนี่ยนะครับ
พระรามประยุทธ์เนี่ยมีสอนเนี่ยมีใบนี้อยู่ใบเดียวนี่แหละ
คำสั่งมสี่สิบสี่ที่สามทับสองห้าหกสองเนี่ยนะครับ
ออกตอนนั้นเนี่ยยังเป็นหัวหน้าคอสชอยู่เลยนะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับเป็นนายกจนเขาไล่นะครับจนจะไปอยู่แล้วยังจะจะมาใช้คำสั่งหัวหน้าคสชอยู่ครับ
อย่างนี้เนี่ยท่านประธานว่าสมควรไล่ไหมครับ

รัฐบาลประยุทธ์กำลังทำเรื่องผิดกฎหมายครับ
มันไม่ใช่ฝ่ายค้านบอกนะครับท่านประธานฮะ
ท่านประธานครับคนในรัฐบาลครับกระทรวงคมนาคมพรรคภูมิใจไทยครับ
บอกว่าถ้ายังไม่ดำเนินการ ให้เป็นไปตามระเบียบของกฎหมาย
ก็บอกได้เลยว่าพรรคภูมิใจไทย จะยังคง คัดค้านเหมือนเดิม
และหากเพราะหากไม่มีการดำเนินการให้ถูกต้อง
จะเป็นการกระทำที่ไม่ถูกกฎหมายก็คือทำผิดกฎหมาย
รัฐมนตรีเจ็ดท่านของพรรคภูมิใจไทยเขาถึงลาประชุมไงครับ

พระรามประยุทธ์อยู่ไหนมาฟังดิ
นั่งเลยพระรามประยุทธ์เนี่ย

สไลด์ถัดไปเลยครับ หน้าสิบสามครับ จงใจทำผิดกฎหมาย
หนีพรบร่วมทุนครับ ไอ้คำสั่งคสชมสี่สิบสี่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ
สั่งให้กอตมเนี่ยจ้างเอกชนมาติดตั้งระบบรถไฟฟ้า
และให้บริการวิ่งรถในสายเขียวเหนือกับเขียวใต้
โดยไม่ต้องทำตามพรบร่วมทุน ก็เพราะไอ้สอนของพระรามประยุทธ์
นี่ไงมสี่สิบสี่นี่ไงครับ สองครับตั้งคณะกรรมการ
ไปเจรจากับ บี ที เอส ให้ได้ข้อยุติ และให้แก้ไขสัญญาสัมปทาน
โดยให้ถือว่าเป็นการดำเนินการตามพรบร่วมทุนครับ และพระรามประยุทธ์ครับ
แล้วท่านจะมีพรบร่วมทุนไว้ทำไม นะครับ
ท่านให้คณะกรรมการเนี่ย ไปเจรจาเนี่ยแล้วท่านถือว่า
ผ่านพรบร่วมทุนเลยอย่างนี้เนี่ยมันใช้ไม่ได้ครับ
สามครับเป็นการทำผิดกฎหมายหนีพรบร่วมทุน
เหมือนกับที่กรทมเคยทำไว้ในอดีต
แล้วท่านก็จะเอาสอนของท่านเนี่ยไอ้มสี่สิบสี่เนี่ย
ไปล้างผิดในอดีตด้วย

จงใจ ทำผิดสัญญาสร้างหนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านขึ้นมาครับ
แล้วหนี้ตรงนี้ไม่มีกฎหมายรองรับ

จงใจครับให้กอตมเนี่ย
และวิ่งรถโดยไม่มีการประมูล
ทำให้เกิดหนี้ก้อนแรกสองหมื่นล้านครับท่านประธานครับ
กอทม ปล่อยให้ประชาชนนั่งฟรี
โดยไม่มีการเก็บเงินค่าโดยสาร

ที่ท่านไปให้ประชาชนเขานั่งฟรี
มีรถไฟฟ้าสายไหนในประเทศไทยบ้าง
ให้ประชาชนนั่งฟรีมาห้าปี
มันทำให้เป็นหนี้ก้อนที่สองหมื่นเจ็ดพันล้านครับ
แล้ววันนี้เนี่ยท่านก็จะหาเหตุนะครับ
ที่จะไปยกสัญญาสัมประธานให้เขาไง
เพราะว่าท่านบอกว่าเป็นหนี้ไม่รู้จะทำยังไง
ผมขอบอกว่าเป็นการจัดฉากสร้างหนี้
ปล่อยให้เกิดหนี้สามหมื่นเจ็ดพันล้าน

เสนอขอแลกหนี้กับการขยายสัมประธานล่วงหน้าไปสามสิบเจ็ดปี

พระรามยุทธ์ทำอะไรอีกฟังนะครับ
จงใจนิรโทษกรรมความผิดเดิม
สั่งให้แก้ไขสัญญาสัมปทาน
ตามผลการเจรจา ที่ได้ข้อยุติ
และถือว่าเป็นการแก้ไขสัญญาตามพรบร่วมลงทุนครับ
นิรโทษกรรมหมดเลยนะครับ
ไอ้ที่ผิดพรบร่วมทุนทั้งหลายเนี่ยถือว่าถูกต้องหมด
แล้วแทนที่จะแก้ไขปัญหาสัญญาเดิมที่มันผิดกฎหมาย
กับใช้อำนาจพิเศษไอ้สอนของท่านนี่ไง
พระรามประยุทธ์สั่งให้กรทมเนี่ย
ทำผิดกฎหมายและพอร่วมทุนหนักกว่าเดิมอีก
แล้วท่านบอกว่าท่านเป็นคนเคารพกฎหมาย

เอามสี่สิบสี่เนี่ย มานิรโทษกรรมความผิดทั้งหมด
ที่เกิดขึ้นมาในอดีตให้มันถูกกฎหมาย
นี่ไง พระรามประยุทธ์กำลังใช้สอนของท่านอยู่เนี่ย
ไปครับ ประชาชนจะเดือดร้อน
เพราะพระรามประยุทธ์ ข้ามศตวรรษค่าโดยสารแพงครับ
เพราะอะไรครับเพราะท่านหลีกเลี่ยงการประมูล
ทำให้ประชาชนเนี่ยจะต้องจ่ายค่าโดยสารแพง
หนึ่งนะครับถ้าไม่ขยายสัมประธานเนี่ย
ค่าโดยสารจะต้องเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท
ถ้าขยายครับ ให้เขาเนี่ยสามสิบเจ็ดปี

ซึ่งมันแพงมากครับไปเปรียบเทียบกับรฟมเนี่ย

สายสีน้ำเงินสายสีม่วงเนี่ยนั่งไกลแค่ไหนมากสุด

ประชาชนจะต้องจ่ายค่าโดยสารแพง
ท่านประธานครับผมไม่ได้มาต่อว่าอย่างเดียวหรือมาด่าอย่างเดียวครับ

ข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาครับ

ถึงปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ย

เพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้ ให้ค่าโดยสารมาถูกลง
เพราะรัฐเป็นเจ้าของรัฐไม่จำเป็นต้องหากำไร

ถ้าถึงปีเจ็ดสองเนี่ยท่านเอากลับมาเป็นของรัฐ
แล้วให้คนดำเนินการเนี่ยคือรฟมเจ้าเดียว
ท่านก็จะได้ใช้ตัวใบเดียวไปได้ทุกสาย
พระรามประยุทธ์ฟังไว้นะ หน้าสไลด์ถัดไปครับ
แล้วพระรามยุทธ์เที่ยวไปบอกครับบอกว่าทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
กฤษฎีกาบอกแล้วสบอกแล้วครับ
ผมบอกพระรามประยุทธ์เลยครับว่าผอสคลคนนี้เนี่ย
นางปานทิพย์ศรีพิมลเนี่ยหรือเจ๊หนุ่ยนี่แหละ
กำลังจะพาท่านพังทั้งคอลโลมอครับ
เพราะสิ่งที่เขาบอกกับท่านในคอลโลมอเนี่ย
เขาบอกว่ามันถูกต้องแต่ถูกต้องตามมสี่สิบสี่ครับ
มันไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมาย
ไอ้มสี่สิบสี่เนี่ยท่านเนี่ยเขียนขึ้นมาเองท่านเป็นหัวหน้าคสช.
แล้วป่านี้ท่านยังใช้ไม่เลิกอยู่ครับ
เขาไล่ท่านจนท่านจะไปอยู่แล้ว

แล้วไอ้หนี้สามหมื่นเจ็ดพันล้านเนี่ยท่านประธานนะ

นะครับเขาทวงหนี้ท่านเนี่ยท่านหน้าบางครับ
ท่านประธานครับท่านประธานไปดูสิครับว่า แล้วชาวบ้านเนี่ย
คนจนครับทางบ้านผมภาคอีสานเนี่ย ราคาข้าวตกต่ำเนี่ย
พลามยุทธ์ว่าไงคุณจะช่วยเขาไงบอกมาหน่อยเขาเดือดร้อนอยู่
วัวตายเนี่ยยังไม่ได้เงินชดเชยเลยหมูตายเนี่ยท่านเอาเอาเงินมาชดเชยเขาดิ
ที่คุณเป็นหนี้เจ้าสัวเนี่ยไม่คุณเดือดร้อนคุณเป็นหนี้ชาวบ้านคุณไม่คิดถึงชาวบ้านเหรอ
คนขายลอตเตอรี่เนี่ยนะครับตั้งแต่คุณเป็นนายกมาเนี่ย
ลอตเตอรี่แต่ละงวดเนี่ยต้นทุนเข้ามาเก้าสิบห้าบาท

แก้ปัญหาลอตเตอรี่ยังแก้ไม่ได้เลยลาออกจากนายกไป
คุณเห็นไหมครับเนี่ยคนก็อดอยากหิวโหยเนี่ย
เพราะโควิดเนี่ยไปนั่งคิวรออาหารเนี่ย
อย่างนี้ทำไมคุณไม่เกรงใจประชาชน

เจ้าสัวทวงหนี้เนี่ยทำไมคุณเกรงใจเจ้าสัว

ทิ้งทวนสี่แสนล้านครับ

ไม่เกินมีนาปีหน้าหรอกครับ
แต่พฤษภาคมหกห้าเนี่ยเขากำลังจะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมใหม่
ทำไมท่านไม่ให้ผู้ว่ากทมใหม่เข้ามาตัดสินใจ อนาคตของคนกรุงเทพ
ข้ามศตวรรษไปถึงสองหกศูนย์สอง แล้วทำไมท่านต้อง มาตัดสินใจแทนเขา
มันเพราะอะไรครับท่านตอบหน่อย
ถัดไปครับ ท่านประธานครับฝ่ายค้านก็ให้เวลาผมเพิ่มอีกห้านาทีครับ
การกระทำผิดกฎหมายตั้งแต่อดีตครับถึงปัจจุบันครับ
ท่านประธานครับ เริ่มเลยครับตั้งแต่สมัยคุณชายสุขุมพันธ์เนี่ย
โดยไม่เข้าพรบร่วมทุน นะครับหนีการประมูล
ต่อมาครับท่านประธานฮะ
ดร สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เนี่ยดรเอเนี่ย
แกก็เป็นกรรมการเจรจารถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยแหละครับ
ตามคำสั่งมสี่สิบสี่ ที่สอนของพระรามประยุทธ์ตั้งขึ้นมานี่แหละ
ไปเจรจาครับ ให้หกสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ต่อสี่สิบปี
สมัยนั้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับที่มีการเจรจา
ท่านประธานดูสิครับเนี่ยท่านประธานไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ
สายสีเขียวเนี่ย ท่านประธานไปดูครับแต่ละสถานีครับ
จะเห็นป้ายดรเอเต็มไปหมดเลยครับผมไปนับมานะครับ
ว่าได้ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบห้าป้าย ติดมาตั้งแต่เดือนธันวาครับ
อันนี้สามเดือนแล้วครับธันวามกรากุมภาเนี่ย
เดือนละเจ็ดล้านครับเป็นเงินยี่สิบเอ็ดล้าน
ผมไปฟังรายการครับท่านประธานฮะ
ฟรีเพราะช่วยในการต่อสัมประธาน

เขาบอกว่าพักประชาธิบัติจ่ายให้
ผมก็สิทธิ์เก่าพรรคประชาธิปัตย์ท่านประธาน

วันนี้สสภาคปัตย์ยังต้องโดนหักเงินเดือนเดือนละหมื่นเลยครับ
เพื่อไปช่วยพักเพราะพักไม่มีตังค์ครับ

ท่านประธานครับต่อเลยครับเนี่ยท่านประธาน
เสร็จแล้วก็ไปให้ บิ๊กป๊อกท่านมธหนึ่งเนี่ยนะครับ
ไปเสนอให้พระรามประยุทธ์เนี่ย
ต่อสัญญาสัมประธานให้เขาสามสิบเจ็ดปี นะครับ
อ้างอย่างเดียวครับวันนี้อ้างว่าเป็นหนี้สามหมื่นเจ็ดพันล้าน
เดี๋ยวพระรามยุทธ์ตอบผมนะครับว่านี่เนี่ยมันมีกฎหมายรองรับไหม
ไอ้ค่าระบบ ไฟฟ้าระบบการเดินรถ ระบบเครื่องจักรกลเนี่ย
อานัตสัญญาเนี่ยสองหมื่นล้านเนี่ยเอามาจากไหน
มีการเปรียบเทียบราคาไหม แล้วไปให้ คนเขานั่งฟรีเนี่ย
ตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วเป็นหนี้เขามาเนี่ยหมื่นเจ็ดพันล้านเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าจัดฉากสร้างหนี้ไหม
ถ้าท่านเก็บเงินค่าโดยสารมันก็หมดเรื่องแล้ว
อันนี้เนี่ยมันจงใจจะยกสัมประธานให้เขา
ท่านประธานครับ ก็มีคำสั่งนี่แหละ

นี่แหละที่ทำให้รัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยมีปัญหาอยู่

พระรามประยุทธ์จะพังเพราะเรื่องนี้แหละ หน้ายี่สิบเอ็ดเลยครับ พระรามประยุทธ์จะพารัฐมนตรีติดคุกกันทั้งคอรมอเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ครับก็มันมีมีคณะรัฐมนตรี
กระทรวงคมนาคมด้วยบอกว่า เพิ่นทำเรื่องที่ผิด
ถ้าพระรามประยุทธ์เนี่ย พระรามประยุทธ์ที่ท่านบอกว่าท่านเป็นพระรามใช่ไหม
ท่านสีเขียวใช่ไหมครับกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนี่แหละ
แผงสอนใช่ไหม ท่านก็ใช้มสี่สิบสี่นี่แหละ
โชว์หน่อยดิสอนเนี่ยนี่แหละสอนของพระรามประยุทธ์นี่แหละ
ไอ้มสี่สิบสี่นี่แหละ นะครับ ถ้าท่านกล้าทำผิดกฎหมายนะครับ
พบกับการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วพระรามประยุทธ์ จะรู้ว่านรกมีจริง
แล้วพระรามประยุทธ์เนี่ยแน่จริงอย่ายุบสภาหนีก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวผมจะโชว์หลักฐานให้พระรามประยุทธ์ดูครับว่า หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยพร้อมแล้ว นะครับ
วันนี้มันหนึ่งห้าสองก็เลยยังไม่ได้ลงในรายละเอียดในสัญญานะครับว่ามันผิดกฎหมาย
แล้ววันนี้เนี่ย พระรามประยุทธ์เนี่ยกำลังจะพาคณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ยติดคุกทั้งคอรมอ.
แล้วพระรามประยุทธ์เนี่ย ทำไมต้องไปทิ้งทวนล่ะครับ
ทำไมท่านไม่รอผู้ว่ากทมใหม่เนี่ยที่เขาจะเลือกตั้งเดือนพฤษภามาตัดสินใจอนาคตของคนกรุงเทพ ท่านไปตัดสินใจแทนเขาทำไม
ดังนั้นครับท่านประธานครับ ผมไม่สามารถ ไว้วางใจครับพระรามประยุทธ์เนี่ย ให้บริหารราชการแผ่นดินครับขอบคุณครับ